ข่าวนี้ต้องขอแรงพี่เบิร์ต

ฮือ

ไม่แน่ใจว่าร้อนจากภาพหรือว่าร้อนจากเสียงพี่เบิร์ต

รีบบอกที่ไหนจะไม่ผ่านไปเลยดูก็รู้ว่าเหมือนคนยืนอยู่ เหมือนไหม
เออมีไม้เท้าเป็น เหมือนเหมือนคนแก่ไม่มีผมศีรษะโล้น
ถือแม่เท้าหลังค่อมอยู่
จินตนาการล้ำเลิศมากแล้วคุณจินตนาการของคุณเนี่ย
คล้ายกับคนที่เขาถ่ายคลิปใช่ไหมแล้วคล้ายกับชาวเน็ต
ถูกเลยก๊อฟสิ่งที่คุณจินตนาการมันคือคล้ายเลยเห็นไหม
เหมือนคนถือไม้เท้าหรือเปล่า

เงาสูงใหญ่ลักษณะเหมือนคนถือไม้เท้านะคะ

ยืนอยู่ริมถนนนะคะบรรยากาศก็วางเวงเงียบ
สุดถนนก็เปลี่ยวไฟก็ไม่มีนะคะ
ใครผ่านตรงนี้ก็ต้องมีสะดุ้งโยงกันบ้าง

ใช่ ที่สำคัญเงาตรงหน้ามันมีลักษณะเป็นจมูกเป็นปากเป็นตาด้วยนะ

ไม่ต้องอ่านแล้วข่าวทำเสียงกันดีกว่า

คุณผู้ชมคลิปเด็ดที่เอามาให้ดูกลางคืน
ว่ามันเหมือนกลางวันล่ะก๊อฟพี่เบิร์ต
เออนี่ไงมันก็เป็นทรงอย่างนั้นเลยนะ ก็เหมือนอยู่ดีอะ

ก็เหมือนอยู่ดีแต่ดูกลางวันไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะคะ
นี่แหละค่ะเป็นเงาสูงใหญ่ลักษณะที่บอกว่าถือไม้เท้าอยู่เนี่ย
คนแก่ถือไม้เท้ามันคือลักษณะเป็นต้นเถาวันแล้วก็มีกาฝากมาเกาะอยู่
เป็นไม้เท้ามันก็ช่างจะออกมาตรงนั้นนะ นั่นสิอะไรมันจะพอเหมาะพอเจาะ ลักษณะคือเหมือนเป็น
คนแล้วเอามือเอื้อมไปจับไม้เท้าอยู่พอดีด้วยนะ เห็นไหม ค่ะ เนี่ยแล้วกำลังก้มมองพี่คนนั้นดายย่าอยู่โอ้โหมัน จินตนาการลึกซึ้งจริงๆโอ้โห กอมกอม มากกว่าความหลอน อะ
ภาพเมื่อสักครู่คุณตีเป็นเลขได้ไหม ผมกำลังจะบอกว่าภาพตอนกลางคืนอะ
ที่พื้นถนนมันเห็นเป็นตัวเลขด้วยนะ

ใช่ภาพตอนกลางคืนที่พื้นมันมีตัวเลขขึ้นมาด้วยนะ แต่เมื่อกี้บอกไม่ทัน เหรอ
ให้ดูอีกทีไหม ได้ไหม ดูได้เปล่าเออมันเห็นได้ยังไงเห็นอยู่คนเดียว ได้ไหมล่ะ ได้ไหมล่ะ แต่ภาพอีกมุมหนึ่งไอ้มุมมุมกลับ
ที่ไม่ใช่มุมนี้ฮะมุมมุมกลับไปมันจะมีที่พื้นเป็นเป็นผมเห็นมันตัวเลขอยู่

นี่นี่เดี๋ยวจะมีอีกมุมหนึ่งนะมุมที่ย้อนกลับมาอีกมุมหนึ่งนะฮะ
แต่เมื่อกี้เรากับปุ้ยเนาะก็มองกันแต่ต้นไม้นี้

มุมนี้มุมนี้นี่เห็นป่ะ

แล้วลักษณะเหมือนเป็นเงาสะท้อนไหมคะ

โปรดใช้จักรยานในการ รับชมอ่า โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะวิจารณญา ณ ครับ อะ เออ